ได้เวลาแล้วที่จะลุ้นว่าใครเป็นผู้โชคดีในวันนี้

สตูดิโอแจกโชค
และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทย

หนึ่งปลดหนี้สอง
เอาไว้เลี้ยงตอนแก่ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่
ก็มีหนี้สินนี่แหละครับครับ

และคาราบาลแดงก็พร้อมแล้ว
ที่จะส่งมอบโอกาสให้พี่น้องชาวไทย

กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

แล้วส่งมาลุ้นโชคต่อเลย

เพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ

แล้วมีคาถาที่ทำให้รวยเร็วไหม

คาถาที่สำหรับคุณ
แล้วก็ส่ง เขียนบีบส่ง เขียนแล้วก็ส่ง เขียนบี
เขียนบีบส่ง เสร็จแล้วก็ส่ง เขียนบีบส่ง

อะช้าๆหน่อย ใช่เสร็จแล้วก็ส่ง เสร็จแล้วก็ส่ง
แล้วก็ส่ง ส่งหย่อนลงไปในกล่อง
เสร็จแล้วก็ส่ง เขียนบีบส่ง เออ เขียนบีบส่ง และเมื่อเสร็จแล้วก็ส่ง นึกว่าคาถาอะไร คุณ

สามารถลุ้นรวยได้เหรอ อ้อ โอ้โหมันก็ไม่ได้ยากนี่นะพวก เราทุกคน ใช่

ง่ายแบบนี้ รีบๆส่งเข้า มา ใช่ จะได้ลุ้นล้าน รีบส่ง เข้ามา

กัน ของสองยักษ์ใหญ่เลยนะ ก็คือ อืมค่ะ

จัดกิจกรรมบาวแดงช่วย
คนไทยสร้างอาชีพปีสอง

วันมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่ง

แจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่ง
ล้านบาท แจกใหญ่แจกจริงถ้าอย่าง โอ้

กันเลย แล้วเมื่อพร้อมแล้วก็โอ้ โกยเลย โอ้ยโอ้ยเลยโอ้ยเลย โอ้ย โอ้ยนี่แล้วเปล่า ยังไง ใครจะเป็นผู้โชคดี คาราบาว คันโซคูณสองคาราบาวแดง ไปเลย ได้ แล้ว ได้ แล้ว ได้แล้ว และผู้

ดา สุดยอดเลยค่ะคุณเป็นคนดวงดีมากๆยินดี

ฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับ

มาได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลย

มาตามนี้เลยนะครับ อุ๊ยตื่น

ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์
มาก เอ้ยก็ส่งมานะ

เอ๊ะแต่ว่าถ้าลุ้นล้านกับลุ้น
ที่เธอรักอะแบบไหนมันยากกว่า
กันเนาะ อยากพอกันเลยอะ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆคุณ

ครับ กติกาลุ้น

มิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล

กัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่ง

แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎา
คม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผล

ข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบ
ที ยินดีด้วยกับผู้โชคดี

ส่งเสียนเสร็จแล้วก็ส่ง

หนึ่งล้านบาทแล้วนะ ใช่แล้วค่ะ เย้จะลุ้นล้านกันนะคะ